ผลการชนสูตรศพรอบที่สองของพริตตี้สาวลัลลาเบลที่ไปเสียชีวิตหลังรับงาน entertain ที่บ้านพักย่านบางบัวทองออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งญาติไม่ติดใจนะครับเตรียมฌาปนกิจศพลัลลาเบลในวันเสาร์ที่จะถึงนี้

ก็เดี๋ยวจะ ชาปนกิจศพน้องแล้วค่ะเพราะว่าไม่แล้วค่ะก็เท่านี้แหละ อืม
คำพูดยืนยันของนางสุภมาศนรพันธ์พิพัฒน์แม่ของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือลัลลาเบล
ว่าจะไม่ขอนำร่างลูกสาวไปผ่าชนะสูตรเป็นรอบที่สามแล้ว

ของคอนโดมิเนียมย่านตลาดพลู
ของนายรัชเดชวงธบุตรหรือนายน้ำอุ่นที่เป็นคนพามา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพัน
โดยครอบครัวเห็นพ้องตรงกันว่าการชนะสูตรครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจน
แม้ผลที่ออกมาจะแทบไม่ต่างจากการชนะสูตรครั้งแรก
ที่ยืนยันในตัวลาลาเบลมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
สูงเกินกว่า สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่ทางทนายความและครอบครัวก็มั่นใจว่า
หลักฐานที่ตรวจสอบพบจะเพียงพอต่อการเอาผิดนายน้ำอุ่น
และแก๊งบ้านบางบัวทองได้
สิ่งที่พบนะครับสิ่งที่พบเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์นะครับ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีสารอย่างอื่น
มันอาจจะมีแต่สลายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่
ระยะความคงตัวของสารแต่ละชนิด
ต้องอธิบายว่าสารเคมีแต่ละชนิด
ระยะการอยู่ในร่างกายไม่เท่ากันนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรวจมาโอเคอันนี้มีผลแอลกอฮอล์
แต่เราไม่ได้ใช้ผลทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
เวลาสารท่านพิจารณาท่านก็จะใช้พยานหลักฐาน

แล้วก็พยานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้าประกอบกันครับ
ขณะที่นายนัทนัยหอมเทียนทองหรือยง
แฟนนุ่มของลาลาเบลยอมรับว่า
พึงพอใจกับกระบวนการยุติธรรม
โดยหลังจากนี้ก็จะไม่ขอไปกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่
อีกทั้งหากวิญญาณของลาลาเบลยังวนเวียนอยู่

ตนจะไม่ขอทิ้งลูกและครอบครัวไปไหน

จนกว่าคนที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
จะได้รับโทษอย่างสาสม ก็ ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งอะครับว่า ว่าออกมาก็โอเคครับ ได้มีการคุยกันไหมครับพี่ว่าการชันสูตรมาสองรอบแล้วจะมีรอบที่สามไหมหรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป อ๋อไม่มีแล้วครับรอบรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับก็ว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะฌาปนกิจน้องแล้วครับไม่อยากให้
มีผมดูแลให้อยู่มีเพื่อนเขาดูแลให้อยู่

อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังอยู่ระหว่าง

ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องผู้ต้องหา
แต่ทางทนายความและครอบครัวก็มั่นใจ

คงเพียงพอต่อการเอาผิดผู้ก่อเหตุได้

แม้สารเคมีในร่างกายของลาลาเบล

แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าลาลาเบล

หรือกระทำให้ถึงแก่ชีวิต